คู่ต่อไปนี้อาจจะมีงานแต่งงานเร็วนี้ก็ได้นะ
สำหรับหมากแล้วก็คิมเบอร์รี่คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันก่อนโชว์ความหวานโอ้ยเรียราเต็มอินสตาแกรมคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าคู่นี้หวานมากเลยนะคะ
ล่าสุดนี่ไปสัมภาษณ์หมากปริน
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเจ้าตัวนะบอกเลยว่า
กายพร้อมใจพร้อมมากสำหรับเรื่องงานแต่งงาน
ว่าไปนั่นนะคะแถมโปรยว่าถ้าเป็นไปได้
แล้วก็อยากจะให้เป็นช่วงที่เข้าสู่วัยสามสิบ
ซึ่งก็ใกล้เคียงตอนนี้มากที่สุดนะจ๊ะ
ทำเอาแฟนคลับนะบอกเลยว่าร้องเฮเตรียมลุ้นกันหนักมาก
ส่วนฝากสาวคิมจะพร้อมไม่พร้อมนะคะ
เราเนี่ยล้วงหัวใจมาให้ฟังกันแล้วนะคะไปฟังเลยค่ะ
ก็ดูกันไปค่ะดูกันไป
ตอนนี้ก็อย่างที่พี่หมากพูดนั่นแหละค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องรอจังหวะอีกหลายอย่าง
แล้วก็อายุแค่นี้เอง
ก็มีคุยเรื่องอนาคตนะคะ
แค่นั้นค่ะว่าจะไปทางเดียวกันไหมอะไรอย่างนี้

เราแค่รู้ว่าทางที่เราไปข้างหน้าอนาคต

แล้วก็เลยคุยแต่ว่าไม่ได้คุยกันจริงจังอะไรขนาดนั้นค่ะ

ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคนนี้ก็ห้าปีแล้วก็ก็ชัดอยู่อะค่ะ ถ้าไม่ใช่เราก็คงไม่อยู่มั้ง ไม่อยู่จนทุกวันนี้หรอก เนี่ยมันเป็นความหวาน
ถ้าไม่ใช่เราคงไม่อยู่นะ แล้ว ก็คิมเบอร์รี่เคยสัมภาษณ์สัมภาษณ์ด้วยว่าประทับใจหนุ่มหมากมาก ตักข้าวให้ก่อนตลอด ตักข้าวให้ก่อนเสมอ เรื่องอาหารเนี่ยสำคัญมากสำหรับเธอเนี่ยบอกเงี้ยน่ารักจริงๆเลย นะคะโอ้ย ตักยังไง ตักให้เขาแต่ข้าว ค่ะ ใช่อืมดิฉันก็ตักข้าวให้ก่อนตลอดเลยนะคะแล้วก็ตักกลับรัวๆกินเอง